ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือคุณลุงพยงทรัพย์มีชัยนะครับ

แล้วก็ได้เคยทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครั้งที่ไปรับเสด็จด้วยนะครับ
โดยคุณลุงบอกว่าคุณลุงเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงนะครับ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

แต่ว่าชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะดำเนินการตามรอยความพอเพียง
แล้วก็จะสืบสารในเรื่องของงานที่รัก
ส่งให้กับคนรุ่นหลังต่อไปครับ
นายพยงทรัพย์มีชัยอายุ หกสิบสอง ปีนะครับเป็นช่างตีเขียว
นครหลวงจังหวัดพระนครสิทธิยา
ที่เคยทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายเขียวเกี่ยวข้าว
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าวที่ทุ่งมะขามหย่อง
ตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครสิทธิยาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
โดยคุณลุงเปิดเผยครับว่ายังจำได้แม่นถึงวันที่พระองค์ทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนา
แม้จะผ่านไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี แต่ก็ดีใจที่เห็นพระองค์ทรงใช้เขียว
ที่ตัวเองได้ทำขึ้นกับมือนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากทางจังหวัด
ให้ทำเขียวจำนวนสองเล่มเพื่อทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายทั้งสองพระองค์
เป็นเขียวที่ทำจากสแตนเลสตีด้วยมือใช้เวลาทำอยู่หลายวันครับ
มันตื่นเต้นที่สุดเลยเพราะว่า ไม่นึกไม่ฝันว่า

ผมเหมือนโดนอะไรสะกดแบบใจหายวาบไปแบบเหมือน
เหมือนเราจะล้มทั้งยืนเลยแบบว่าเหมือนหมดหมดแรงหมดอะไรไปเลย

โดยคุณลุงพยงบอกนะครับว่าทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้
แต่เมื่อนึกถึงพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็จะเกิดกำลังใจทุกครั้ง
และเมื่อทราบว่าพระองค์เสด็จสวรรคตก็เสียใจเป็นอย่างมาก
ต่อจากนี้ไปจะน้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านมาปฏิบัติตลอดชีวิตครับ